ยังคงเป็นการไขปมปริศนาว่าใครเป็นคนทำให้เธอเสียชีวิตนะครับ
ก็มีการเดินทางไปทำพิธีเชิญโดยวิญญาณในจุดที่พบศพก็คือป่ายากข้างทาง
ริมถนนเนินตะแบกศรีมราชาอำเภอเมืองชนบุรี

ร้องไห้โฮเลยลมแทบจับนะฮะ
ระหว่างทำพิธีคุณอาของออยเองก็บอกกับวิญญาณของออยว่า
ออยอามารับแล้วนะลูกไม่ต้องห่วงเรื่องของคดีนะ
ตำรวจจะติดตามให้หลับให้สบายกลับบ้านเรานะลูก
เนี่ยครับอันนี้คุณแม่กับคุณอานะครับ
หลังจากเชิญโดยวิญญาณเสร็จครอบครัวของออยเอง
เดินทางไปที่สุสานไตรคุณธรรมนะฮะไปขุดศพของน้องออยขึ้นมานะฮะ
เพราะว่าสุสานที่นี่มันเป็นที่ฝังศพรายญาตินะครับ

ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกันกับเพื่อนสนิทของน้องออยที่เขาคบกันมาสิบปีเพื่อนผู้หญิง
เขาบอกว่าพอออยหายตัวไปเนี่ยก่อนออยจะหายไปเนี่ยนะ
ออยบอกว่าคบกับผู้ชายอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นเป็นต่างชาติ
ซึ่งเพื่อนรู้จักทั้งสองคนนี้เป็นอย่างดี
จนกระทั่งออยหายตัวไปเริ่มตามหาออยไปถามผู้ชายสองคนนี้รู้เรื่องไหม
หนุ่มต่างชาติก็ไม่รู้ก็เลยพยายามจ้างนักสืบตามหาช่วยกันตามนะ
ก็ไม่เจอส่วนหนุ่มคนไทยคนนั้นน่ะก็ไปถามเขาบอกว่าวันที่ออยหายตัวไปเนี่ย
ผู้ชายพูดนะออยเนี่ยเอามือถือโทรไปหาผู้ชายคนนึง
ให้ผู้ชายคนนั้นมารับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
หลังจากที่ออยหายตัวไปแฟนนุ่มคนนี้ก็หายตัวไปด้วย นะ
ไม่พูดไม่คุยติดต่อก็ไม่ได้เพื่อนก็สงสัยว่าหรือจะเป็นคนใกล้ชิด
คือผู้ชายสองคนนี้หรือเปล่าที่ที่ทำให้ออยเสียชีวิต

บ้านแล้วหนูถามว่าพี่พี่อยู่อีกห้องนึงเหรอเขาบอกใช่ พี่เห็นว่าออยอะเอากระเป๋าเดินทางไปไปใบนึง อือแต่พี่ไม่รู้ว่าใครมารับ เราคิดว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่สุด คนใกล้ตัวอันนี้ที่หนูสงสัยนะ

ทางด้านพลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มนะครับ

ก็บอกว่าอย่าเพิ่งสรุปว่าใครเป็นคนทำ
ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
เพราะว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็ต้องดูหลักฐานก่อนนะฮะ

แล้วก็แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะฮะ
ขอเวลานะครับในการที่จะรวบรวมหลักฐานก่อนนะครับ
ว่าใครจะเป็นคนทำทั้งมีหลักฐานใหม่เพิ่มเติม
อย่างถึงที่สุดนะฮะท่านเป็นพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะฮะ

แต่พอสืบไปสืบมานี่ไม่ใช่นะ นะคะ ไม่ใช่